สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้มีข่าวใหญ่ให้ตื่นเต้นเยอะจริงๆครับ
เรื่องไข้หวัดโควิดหนึ่งเก้าก็เป็นข่าวใหญ่ต่อเนื่อง
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มีข่าวเรื่องการยุบพักอนาคตใหม่
ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพัก
พอมาถึงวันเสาร์อาทิตย์มีข่าวเรื่องการจับกุมพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรและคณะ
แล้วก็มาเช้าวันนี้ บ่ายวันนี้อีกไม่กี่นาทีจากนี้ไป
มีข่าวเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจซ้ำซ้อนมาอีก

แต่ว่าอยากชวนท่านผู้ชมติดตามเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เพราะเป็นเรื่องของชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องที่เราควรจะเอาใจใส่ติดตาม
อย่างน้อยจะได้รู้ว่าจากนี้ไปบ้านเมืองเรามันจะเดินยังไง
เรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
คราวนี้น่าจะได้รับการสนใจมากหน่อยด้วยหลายปัจจัยครับ
หนึ่ง รัฐบาลนี้บริหารประเทศ
ถึงแม้ว่าของใหม่จะผ่านมาหกเจ็ดเดือน
แต่นายกบริหารประเทศมาแล้วห้าปี
มีรัฐมนตรีหลายคนในรัฐบาลใหม่ก็มาจากรัฐบาลเก่า
ฉะนั้นการอภิปรายคราวนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก
ในรอบหกปีของรัฐบาลนี้ ที่บริหารประเทศมา
และถ้าถอยกลับไปสภาที่ผ่านมารุ่มรุ่มดอนดอนมาสิบปีแล้ว
ไม่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ฉะนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก
ที่รัฐบาลนี้โดนตรวจสอบก็เป็นกลไกในระบอบประชาธิปไตย
อันที่สอง เรื่อง ของนายกรัฐมนตรี ที่เป็นข่าววันนี้ก็คือว่า
คนที่จะอภิปรายเขาวางคิวกันไว้สองวันเต็ม
เขาจะเน้นที่นายกรัฐมนตรี
เขาบอกว่ามีข้อมูลแน่น
เขาบอกว่ามีข้อมูลที่ชัดเจน
เขาบอกว่ามีข้อมูลที่คนไทยไม่เคยรู้มาก่อน
ฉะนั้นหนังสือพิมพ์เขาใช้คำว่าขึงพืชนายกรัฐมนตรี
อ้าวถ้าอย่างนี้เราต้องตาม
ทำไมต้องตามนะฮะเรารู้กันอยู่นี่ครับว่า นายกรัฐมนตรีคนนี้
ท่านไม่เคยถูกตรวจสอบมาก่อน

ถูกอภิปรายเรื่องนโยบายรัฐบาลเรื่องนั้นเรื่องนี้
พอถูกรุมซักเข้ามากท่านก็ฟิลขาดเบรกแตก
แล้วคราวนี้เจอเข้าไปสองวัน
ไม่รู้เรื่องอะไรบ้างก็ไม่รู้

นายกจะทนได้ไหมนี่คนก็อยากรู้
แต่มีข้อมูลมาจากภักดิ์พลังประชารัฐ
เขาบอกว่านายกจะมาในมาตรใหม่

คอยดูว่าลีลาของนายกรัฐมนตรี
ถ้าถูกซักถามดุเดือดเลือดพลาดจะเป็นยังไง
ทีนี้ ลองดูสิครับว่า
ข้อมูลอะไรบ้างที่จะทำให้
ฝ่ายรัฐบาล โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี
เพราะวันนี้เท่าที่มีข่าว
ขาใหญ่มวยหมัดหนักเขาจัดไว้อภิปรายนายกรัฐมนตรีหลายคน
เริ่มตั้งแต่คุณสมพงศ์อมรวิวัฒน์
ผู้นำพรรคฝ่ายค้านซึ่งจะเปิดประเด็นนำเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ถัดไปก็จะมีคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร
มีคุณประเสริฐจันลวงทองมีคุณสมคิดเชื้อคง
มีอาจารย์วันนอร์ สี่ห้าคนเนี่ย
อันนี้เขาบอกเขาเตรียมพร้อมที่จะอภิปรายนายกรัฐมนตรี
แล้วเขาบอกว่าให้คอยฟังดูเถอะ

ฉะนั้นเราในฐานะประชาชน
เราอยากเห็นอะไรในการอภิปรายคราวนี้
หนึ่ง ฝ่ายค้านที่ลุกขึ้นมาอภิปรายเราคาดหวังว่า
เราจะได้ฟังข้อมูลใหม่
ข้อมูลที่มีหลักฐานข้อมูลที่มีความชัดเจน
ไม่ใช่ข้อมูลเท็จไม่ใช่เอาแต่ตีโวหาร
ไม่ใช่ตีหัวเข้าบ้านด่าเขาโดยไม่มีข้อมูล
ไม่ใช่ใช้โวหารเอาสนุกเอามัน
นั่นเป็นเรื่องเก่าที่คนไทยคิดว่า
ฟังแล้วไม่ได้อะไร ฟังแล้วไม่มีประโยชน์
ฟังแล้วไปแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้
ฉะนั้น ไม่ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจมานาน
คราวนี้พลพรรคฝ่ายค้าน เขาบอกว่าคราวนี้ไม่เหมือนเก่า
เขาจะมีข้อมูลในลักษณะที่ว่าดูเด็ดเผ็ดมัน

ประการที่สองก็คือว่าการเอาข้อมูลมาอภิปรายเนี่ย
ถ้าเป็นข้อมูลเท็จมันจะทำให้การเมืองเป็นน้ำเน่า
แล้วก็จะทำให้คนที่อภิปรายเนี่ยเสียคนไปเอง
ในอดีตเนี่ยเจอกันมาเยอะแล้วครับ
เขาเอาของจริงมาตอบหงายท้องตึงเลย
แม้กระทั่งคนเด่นอย่างคุณสมัครสุนทรเวศ
คนรุ่นเก่าจำได้คุณสมัครเคยอภิปรายคุณจีรายุอิสลางกูล
ตอนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม พูดกันถึงเรื่องว่า มีข้อมูลว่า
โอ้โหกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตสุดท้ายขึ้นมาพอถึงเวลาจะตรวจสอบ
ขนาดคุณสมัครที่เรียกว่าฟอร์มเจ๋งแล้วนะครับเรื่องการอภิปราย
โอ้ยเสียคนไปตั้งเยอะตอนนั้นเสียรังวัดเรียกว่าเสียรังวัด
เพราะว่าไปเอาข้อมูลเท็จมาฉะนั้น คราวนี้ จะมีข้อมูลเด็ดมันแค่ไหน
แต่ขอให้มีข้อมูลจริง การเอาข้อมูลเท็จมาพูดในสภาหมดยุคแล้วครับ
อีกมุมหนึ่งของการอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้ ต้องตามดูท่าทีลีลาและข้อมูลจากพรรคอนาคตใหม่
ซึ่ง ถูกยุบพรรค คุณปิยบุตร คุณพันนิกาคุณช่อ เข้าไปอภิปรายในสภาไม่ได้
เขาจะถ่ายเทข้อมูลจากสองคนนี้ไปอภิปรายในสภา
ได้มากน้อยแค่ไหนเขาบอกว่าข้อมูลของพรรคอนาคตใหม่เขาแน่น
เขาบอกว่าเขาไม่ใช้ระยะเวลานาน เขาอภิปรายใช้ระยะเวลาไม่
นานแต่เดินเรื่องเร็วและทำให้คนเห็นว่ารัฐบาลนี้มีความ
กพร่องยังไง อันนี้ก็น่าติดตามเพราะว่านี่เป็นครั้งแรก
วางใจ เวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นสนามทดสอบ
เป็นเรียกว่าถ้าใครอภิปรายเด่น มีข้อมูลเด่นลีลาดีมีข้อมูลเด่น
คุณก็แจ้งเกิดทางการเมืองกับเวทีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แต่ถ้าคุณเอาข้อมูลที่ไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราว
แล้วเขาจับได้ว่าเป็นข้อมูลเท็จมาตีโวหาร ตีหัวเข้าบ้าน
อย่างนี้คุณก็เสียคนกลางสภาฉะนั้นประชาชนจะเป็นคนตัดสิน
บ่ายวันนี้ก็ก็จะเริ่มการอภิปรายแล้ว
ส่วน เรื่องของฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายรัฐบาลต้องรู้นะครับว่า
การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นบทบาทของสภาของฝ่ายค้าน
ที่เขาออกแบบไว้ให้ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
รัฐบาลคุณมีโอกาสเป็นฝ่ายบริหาร คุณก็บริหารไป
ฝ่ายค้านไม่มีโอกาสบริหารแต่เขาออกแบบว่า
เมื่อคุณไม่มีโอกาสบริหาร คุณต้องทำหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบ
ฉะนั้นการทำหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบเป็นเรื่องของฝ่ายค้าน
ฝ่ายบริหารไม่ควรจะพยายามจะสวนกลับพยายามจะตรวจสอบฝ่ายค้าน
พยายามจะเอาข้อมูลฝ่ายค้านมาสวนกลับขู่กันฟอดฟอดฟอดว่าจะสวนกลับฝ่ายค้านอย่างนี้
นั่นไม่ใช่บทบาทของฝ่ายรัฐบาล
ฝ่ายรัฐบาลคุณมีหน้าที่ชี้แจงคุณมีหน้าที่ตอบข้อสักถาม
แต่ว่าไม่ใช่ไปสวนกลับไม่ใช่ไปขุดคุยฝ่ายค้าน
ไม่ใช่ไปทำทีเหมือนกับข่มขู่ฝ่ายค้าน
การเมืองมันก็ยิ่งมันก็ยิ่งจะไปกันใหญ่

อันที่สามตามมา ผมคิดว่า สิ่งหนึ่งที่คนฟังการอภิปราย
เขาเอือมระอามาทุกครั้งคือมีการประท้วงกัน
ประท้วงกันจนกระทั่งการอภิปรายมันเดินไม่ได้
ต้องสะดุดหยุดชะงัก ประท้วงเพื่อเตะสกัด
ประท้วงเพื่อให้คนอภิปราย ไม่มีสมาธิ
ไม่อภิปรายต่อน่วงต่อเนื่องประท้วงเพื่อขัดขวางการอภิปราย
ประท้วงเพราะไม่อยากให้ผู้อภิปรายเนี่ย
เอาคำอภิปรายมาทำให้ไหลลื่น
ลักษณะอย่างนี้ ประชาชนเขาบอกเฮ้ยเขาเอือมละอามาแล้ว
เขาคาดหวังว่าคราวนี้ลักษณะแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น
เขาคาดหวังว่าประธานสภาคุณชวนหลีกภัย
ซึ่งได้คิดมาตลอดพูดมาตลอดว่า
สภาเราเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยมันเสียหายไปเยอะ
ภาพพจน์ของนักการเมืองเสียหายไปเยอะ
ฉะนั้นคราวนี้ถึงเวลาจะกู้ภาพลักษณ์
เวทีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
คราวนี้จะถูกจับตามองมากว่า
ฝ่ายค้านจะทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหน
จะทำหน้าที่ชี้แจงได้มากน้อยแค่ไหน
ฉะนั้นวันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาเกิดให้ฟังหน่อย

ไทยรัฐก็จะมีมีช่วงเวลาที่จะสรุปคำอภิปราย
มาบอกกล่าวเป็นระยะระยะครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

คุณผู้ชมก็รอติดตามชมรอติดตามฟังกันนะ
เรื่องของการอภิปรายที่เข้มข้นนะครับ